ช่วงนี้ไปต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
เริ่มกันที่การแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมชายเดวิสคัพ สองพัน
กลุ่มที่สองโซนเอเชียโอชิเนียนะคะ
ทีมชาติไทยก็เอาชนะฟิลิปปินส์ไปสามต่อหนึ่งคู่ค่ะ
ได้คะแนนตัดสินนะคะจากสมชัดแล้วก็สัญชัยรติวัฒน์
นักหวดคู่แฝดจอมเก่าวัยสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ที่เอาชนะคู่ของฟรานซิสเคซี่อัลคันชาร่า
แล้วก็ ฮูเรนโซ โซมิเนสเมนโดซา
ไป สองต่อศูนย์ เซต หกต่อสี่ และ เจ็ดต่อห้า
ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นการเก็บคะแนนไว้จัดอันดับนะคะ
เพื่อรอรับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันใหม่
มาดูทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ

ก่อนที่จะลงดวนกันในศึกเกาหลีไทย
ตอนบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ซึ่งโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล

ก็บอกค่ะว่านัดนี้ก็จะปรับเรื่องโครงสร้าง

และมีผู้เล่นบางตำแหน่งด้วยนะคะ
ก็จะให้ทุกคนมีโอกาสได้พิสูจน์ตัวเอง
เพื่อประเมินอีกครั้งก่อนที่จะลุยศึกเนชั่นลีกค่ะ

มีเปลี่ยนแปลงผู้เล่นสองคนจากเกมแรกค่ะ
ก็ใส่ชื่อของจองจียุนนะคะ
แล้วก็แบนายูแทนที่ของพักอึงจิน
แล้วก็คังโชฮวีค่ะ